มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับไปทำบุญที่จังหวัดเพชรบูรณ
ที่นั่นชาวบ้านเขามารวมตัวกันทำบุญกลางบ้านครับ
สวดมนต์สาธุสาธุตามไปเลยนะคุณผู้ชมนะ
ชาวบ้านวังไสทองหมู่หนึ่งและหมู่เจ็ดตำบลซับเปิบ
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับมากันเยอะเลย
พร้อมใจกันครับเดินทางมาร่วมสืบสารประเพณีโบราณ
บุญกลางบ้านเขาจัดแบบนี้ทุกปีนะครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าบุญเดือนหกก็ได้เอออีกหนึ่งชื่อไง
บุญเดือนหกอ้าวก็นี่มันเดือนอะไรแล้วอะเดือนหกเนี่ยเออ
ก็ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
เอางี้ละกันครับเขาบอกว่าเป็นประเพณีที่ชาวบ้าน
ให้ความเคารพสัทธาและถือปฏิบัติต่อเนื่องมาอย่างช้านาน
ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเขาจะประกอบพิธีที่บริเวณลานกว้าง
สาลากลางหมู่บ้าน เริ่มต้นยังไงนี่ครับนิมนต์พระมา ค่ะ
แล้วก็สวดมนต์กันนะครับสวดมนต์เนี่ยเขาบอกว่าจะทำในตอนเย็นนะ
และชาวบ้านจะนำทรายมาก่อเป็นเจดีพร้อมกับนำ
ไม้มงคลมาปักเป็นยอดเจดีเป็นการจำลองครับ
ให้เป็นเสาหลักเมืองหรือว่าเสาหลักของหมู่บ้าน
แล้วก็นำน้ำมาวางหนึ่งขวดหรือหนึ่งกระติก
เพื่อมาทำน้ำมนต์ประกอบในพิธีนี่ในบรรยากาศช่วงเช้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ค่ะ ในตอนเช้าของอีกวันนะ
ชาวบ้านเขาก็จะพากันนำอาหารขาวหวานมาใส่บาท
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญเลี้ยงพระเนาะ
แล้วพระท่านก็จะสวดมนต์เจริญน้ำพระพุทธมนต์ที่เจดีไซน์
เสร็จพิธีชาวบ้านก็จะนำน้ำมนต์นั่นแหละ
ไปดื่มกินแก้โรคภัยเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
เอางี้ละกันเรื่องของความเชื่อเรื่องของน้ำนี่ก็ทำให้มัน

หน่อยเนาะผมละเป็นห่วงงี้ละกันคุณผู้ชมเท่านั้นไม่พอ
ชาวบ้านก็พากันไปหา

ความอุดมสมบูรณ์ แหมช่วงนี้ท่าทางจะขอฝนกันเยอะนะตกเพียบเลยครับ เออ ฝนก็เลย ใช่ตกเยอะเลย แต่ก็มี
โหอบตาว่างอ่ะ
ก็ขอให้ตกในพื้นที่ที่เขาต้องการน้ำจริงนะ
พืชพันธุ์นะมันจะได้อุดมสมบูรณ์
เออจริงนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ